คนเขาไปเจอเหตุการณ์นี้นะฮะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ไปเจอน้องเนรสัมมะเนรไปเที่ยวงานกาชาติจังหวัดกาลสิน
แล้วก็ไปเล่นรถบั๊มกันอย่างสนุกสนานเอาไปดูนะฮะ
ถามว่าเหมาะสมไหมคำตอบคงไม่ยากแล้วฮะ
คือมันไม่เหมาะหรอกครับแม้ว่าเนรจะถือศิลป์น้อยกว่าพระนะฮะ
ถือศิลป์สิบข้อเนี่ยแม้แต่สมเนรสามรูปนี้ก็ไม่ใช่เนรตัวเล็กนะ
ไม่ใช่เน้นหกเจ็ดขวบอะก็มีอายุแล้วล่ะนะดูเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่ไปเล่นรถบั๊มกันอย่างสนุกสนานนะครับทุกผู้ชมครับยังนุ่งห่มจีวอนอยู่เลยเห็นไหม
นี่มีคนที่ไปเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
พร้อมกับข้อความบอกม่วนบอลน้องเนรมาในเครื่องแบบกันเลยนะ
อายุน่าจะสักสิบห้าถึงสิบแปดนี่แหละครับ
เป็นรถบัมป์ในลานเครื่องเล่น นะฮะของงานกาชาติจังหวัดกาลสินนะครับ
เป็นช่วงกลางวันนะครับ คนก็ตั้งคำถามเยอะแล้วครับ
เราลงพื้นที่ไปที่งานกาชาติที่ก
สินนะฮะจัดงานขึ้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ภายใต้ชื่องานมหากรรมโปรงลางผ้าไหมแพรวาและงานกาชาติกาลสินนะฮะ
จุดรถคาร์บัมนี่ฮะรถบัมนี่นะครับ อยู่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
คนดูแลจุดเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้
มีสมเนรมาห้าหกรูป มาถึงบอกขอซื้อบัตร เล่นรถบัมหน่อย เออนี่ฮะคนดูแลเขาบอก
แม่ผมก็ยังถามกลับไปนะว่าเนรครับมันไม่บาปเลยครับ เนรบอกไม่บาปหรอกโยม
ก็เลยขายบัตรให้เนรมาห้าหกรูปแต่ขอเล่นสามรูป
ก็ขายบัตรให้สามใบที่เหลือยืนดูอยู่ นี่น้องที่ขายบัตรให้บอก
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
เคยเคยเห็นแบบนี้ไหมพี่ คือสมเนรเนี่ยถือศิลป์สิบข้อนะครับแต่มีข้อหนึ่งนะครับ
ผู้ชมครับที่จะระบุเอาไว้เรื่องการเนี่ยฮะต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมนะ
อย่าไปร้องรำทำเพลง ไปดูมหรสบอะไรพวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องฝากวัดต้นสังกัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คงต้องช่วยไปเตือนเนรเหล่านี้หน่อยกันแล้วกัน ค่ะ